ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับข้าราชการนะครับ
หลังจากมีการประกาศเรื่องของอาจจะมีการขยายเวลาให้เกษียณจาก หกสิบ เป็น หกสิบสาม ปี
เพราะว่าบางคนอาจจะยังมีไฟในการทำงานอยู่นะฮะ
ก็ให้ทำงานต่อไปได้ตามแผนงานในการปฏิรูปประเทศด้านสังคม
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพเลยครับ

เรื่องที่คุณกอล์ฟเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ที่จริงก็เป็นแนวคิดมานานแล้วล่ะครับ

เคยได้ยินกันถึงว่าจะให้เกษียณอายุราชการถึงหกสิบห้าปีด้วยซ้ำไป
แต่ว่าข่าวนี้โผล่ขึ้นมาใหม่
เพราะว่าเป็นข่าวที่หนังสือพิมพ์สื่อมวลชนเขาเอามาจาก
ราชกิจจานุเบกษาครับ
ราชกิจจานุเบกษาเนี่ย
บอกว่าเนื้อหาดังกล่าวอยู่ในหน้า๓๔
ในแผนการปฏิรูปประเทศด้านสังคม
เรื่องและประเด็นปฏิรูป
ที่สองกลุ่มผู้เสียเปรียบในสังคม

เกี่ยวกับการเสริมสร้างศักยภาพผู้สูงอายุในการทำงาน

ที่ระบุให้ขยายอายุเกษียณจากราชการ
ปีเป็น หกสิบสาม ปี
เพื่อเป็นต้นแบบในการขยายเวลาการทำงาน
และค่อยขยายเป็นเวลาสองปี
ขยายหนึ่งปีเพื่อจะไม่กระทบต่อการจ้างงานคนรุ่นใหม่
ที่ทดแทนคนที่เกษียณอายุ
โดยไม่ครอบคลุมหน่วยงานที่ต้องใช้ศักยภาพทางร่างกาย

ศึกษาความเหมาะสมของตำแหน่งที่จะมีการขยายอายุเกษียณ

แก้ไขพรบบำเหน็จบำนาญให้ขยายอายุเกษียณราชการเป็น หกสิบสาม ปี

คณะกรรมการค่าราชการพลเรือน

และคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการกพร.

ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เกษียณอายุ หกสิบสาม ปีในปี สองพัน
แล้วก็จะมีตัวชีวัตร
เป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีศักยภาพ
อันนี้เป็นภาษาราชการภาษากฎหมาย
แต่ถ้าจะอธิบายให้สรุปได้ง่ายก็คือว่า
จะทยอยยืดเวลาเกษียณครับ

ไม่ใช่เกษียณพรวดเดียวไปหกสิบสามปีเลยไม่ใช่
เหตุผลเขาไม่ต้องการให้กระทบกับการจ้างงานของบัณฑิตที่จบใหม่

ยังไม่ขยับยังไม่เกษียณ

ระดับบนอยู่ในตำแหน่งเดิม

เมื่อระดับรองรองลงมาขยับตามลงไปไม่ได้

แล้วคนที่จบบัณฑิตมาจะไปทำงาน

ฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำเป็นขั้นบันได

เพื่อให้บัณฑิตใหม่ได้เข้าสู่ตลาดแรงงานราชการได้ด้วย
เกษียณก็ค่อยขยับเวลากันออกไป
นี่เป็นการขยับเลื่อนไหล

ถามว่าเหตุผลคืออะไร
เหตุผลเนี่ยไม่ได้ระบุในราชกิจจานุเบกษาหรอกครับ
แต่ว่าเรื่องนี้มีการคุยกันมานานหลายปีแล้ว
ตอนที่คุยกันเนี่ยคุยกันว่า
เอ๊จะเกษียณถึงหกสิบห้าปีได้ไหม

เหตุผลเพราะว่าคนยุคใหม่เดี๋ยวนี้

ทั้งสุขภาพกายทางด้านกายภาพ

สมัยก่อนเขาให้คนเกษียณอายุหกสิบปี
เพราะว่าในอดีตสุขภาพคนยังไม่ค่อยดี
แล้วถ้าขืนให้ไปทำราชการกระสอบกระแส
แล้วสมองก็ไม่ค่อยดีเลอะเลอะเลือน
เกษียณหนังสือไปเซ็นหนังสือไปแทงหนังสือ
ผิดผิดถูกถูกจะเสียหายกับราชการ
เขาก็บอกหกสิบพอแล้ว

คนรุ่นใหม่ดูแลสุขภาพตัวเองดีขึ้น
กินอาหารดีขึ้นรู้จักออกกำลังกาย
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คนหกสิบยังทำงานสบาย
บางคนหกสิบห้า เจ็ดสิบยังทำงานอยู่เลยครับ
แล้วมีประสิทธิภาพในการทำงานดีด้วย

คนอายุหกสิบกว่าค่าราชการชั้นผู้ใหญ่

บริษัทเอกชนรายใหญ่เขาจ้างไปทำงานต่อ
ไปเป็นบอร์ดไปเป็นที่ปรึกษา
แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานดีมาก

ข้าราชการเหล่านี้ถึงแม้เกษียณไปแล้ว
ยังกิน บำเน็ตบำนานเงินภาษีอยู่ครับ

ยิ่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
บำเด็ดบำนานเกือบจะเท่ากับเงินเดือนนะครับ

แต่ละเดือนรัฐต้องจ้างเป็นภาษี
เอาเงินภาษีไปจ่ายเป็นบำนาน
เกือบเท่าเงินเดือนที่รับอยู่
แต่ว่าเจ้าตัวไม่ต้องทำงาน

แล้วไปทำงานให้ภาคเอกชน
กินทั้งบำเด็ดบำนานที่เป็นภาษีแล้วไม่ได้ทำงาน

คนเหล่านี้ยังมีศักยภาพ
ยังมีสมองยังมีความปราดเปลือน
ยังมีความเก่ายังมีความชำนาญ

ยิ่งถ้าเป็นนักวิชาการครูบาอาจารย์ยิ่งเก่า
ยิ่งเป็นแพทย์เนี่ยโอ้โหอายุหกสิบกว่าเนี่ย

ฉะนั้น ธุระอะไรที่จะให้คนเหล่านี้ เกษียณอายุไป
แล้วเดี๋ยวนี้โลกของสังคมผู้สูงอายุ

แต่ก่อนเนี่ยจ่ายเงินบำนานถั่วเฉลี่ยอายุเจ็ดสิบ
เสียชีวิตแล้วจ่ายบำนานสิบปี
แต่เดี๋ยวนี้คนอายุ๘๐
ต้องจ่ายบำนานสามสิบปี โดยไม่ต้องทำงาน
ก็เอาคนเหล่านี้ที่ยังมีศักยภาพที่ทำงานได้เนี่ย
มาอยู่ในราชการต่อไม่ดีเหรอ
นี่แนวความคิดนี้เขาคิดกันมานานแล้ว

หลายประเทศตอนของเราตอนนี้ บางอาชีพเนี่ย

ฉะนั้นแนวความคิดนี้ไม่ใช่แนวความคิดใหม่
เป็นแนวความคิดที่คิดกันมานาน
ด้วยเหตุผลทางสุขภาพจิตใจร่างกาย
ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ต้องการให้ไปกินบำนานฟรี
แล้วไปทำงานให้ภาคเอกชนเสียดายทรัพยากร
ฉะนั้นแนวความคิดนี้ก็เลย
กลายมาเป็นแผนในการปฏิรูปประเทศ
แล้วก็ลงในราชกิจจานุเบกษา
แต่ว่าไม่ใช่แค่นี้แล้วจบนะครับ
อันนี้เป็นแผน ที่คณะปฏิรูปประเทศไปเขียนขึ้น
แต่ว่าถ้าจะให้เป็นผลในทางปฏิบัติต้องยังไงครับ
รัฐบาลต้องเห็นชอบ
คณะกรรมการยุทธศาสตร์รัฐบาลเห็นชอบ

เสนอเป็นกฎหมายออกมาบังคับใช้นั่นแหละถึงจะเสร็จสมบูรณ์
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในพิมพ์เขียวอยู่ในแผน
ก็บอกว่าเอ๊ะยังไม่ใช่นะ
อย่าเพิ่งไปเฮอะไรตามที่หัวข่าวบอกว่า

พิมพ์เขียวเป็นแบบ เป็นต้นร่างที่คณะปฏิรูปที่ได้รับมอบหมายเนี่ยเขาไปคิดกัน
แต่ว่าทั้งหมดย้ำอีกทีนึงว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นจริงเป็นจัง
ก็ต่อเมื่อคณะกรรมการยุทธศาสตร์เห็นชอบ
รัฐบาลจะรัฐบาลชุดนี้หรือรัฐบาลหน้าเห็นด้วย
จะออกเป็นกฎหมายเอาพอเข้าสภาออกเป็นกฎหมาย
ก็ไม่ใช่ว่าอยู่คนจะเห็นชอบทั้งหมดนะครับ
อาจจะมีคนค้านอาจจะหยิบยกขึ้นมาเรื่อง
คนรุ่นใหม่ที่จะเข้าไปเป็นข้าราชการมีปัญหา
แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ในที่สุดเรื่องนี้
อาจจะแท้งก็ได้ อาจจะไม่เป็นจริงเป็นจังตามนั้นก็ได้
ฉะนั้นค่าราชการ อย่าเพิ่งมั่นใจว่าเอาล่ะ
ภายในปีหกสิบเจ็ด ฉันอยู่ถึงตอนนั้น ฉันเกษียณอายุหกสิบห้าอย่าเพิ่ง
วันนี้หยิบแนวความคิดนี้ มาเล่าให้ฟังเสียชั้นหนึ่งก่อนว่า
ทำไมถึงจะเกษียณอายุราชการ หกสิบห้า ด้วยเหตุผลทั้งหลายทั้งปวง
ที่ว่านี้แหละครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
ก็เป็นเหตุผลที่น่าจะยอมรับได้นะฮะ
คือผมว่าเหตุผลหนึ่งนะก็คือสุขภาพของคน
ของคนรุ่นเก่านี่ผมจะเจ็ดสิบแล้วนะผมยังทำงานได้เลย ครับ
เดี๋ยวไปอ่านหนังสือเกษียณไปเกษียณหนังสือผิดสั่งผิดสั่งถูก
แล้วเจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวสามวันดีสี่วันป่วยเขาบอกหกสิบพอ
ครับ อา ความสามารถก็ยังดีอยู่ด้วยนะฮะ อืม ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้สุขภาพคนเปลี่ยนไป เออครับความสามารถยัง ดีอยู่แล้วต้องไปทำงานคุณไม่เห็นเลยบริษัทเอกชนรายใหญ่ๆ เจ้าใหญ่ๆ ใครเกษียณเป็นอธิบดีเขาเชิญไปเป็นที่ปรึกษา อืม ครับ อืม อา
ไปเป็นบอร์ด กินเงินเดือนแพงๆแล้วกินภาษีเราด้วย ครับ
เพราะว่าเงินราชการเงินบำนานครับ

ครับขอบคุณด้วยนะฮะก็ติดตามกันต่อกับแนวคิดนี้นะฮะ